หลายครอบครัวก็วางแผนที่จะไปท่องเที่ยวกัน
เหนือจากไปกันเป็นครอบครัวไปกับบุตรหลานแล้ว
ก็บางครอบครัวพาผู้สูงอายุไปเที่ยวด้วย
แต่ไม่ใช่แค่คุณต้องดูแลบุตรหลานของคุณให้ดีนะคะ
คุณต้องดูแลผู้สูงอายุของคุณให้ดี
ไม่อย่างนั้นอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ

โปรดดูแลผู้สูงอายุของคุณอย่าให้คลาดสายตา
ฉะนั้นจะโดดลงมาจากที่สูงแบบนี้

หรือว่าคุณตาอาจจะเป็นอดีตนักกระโดดน้ำทีมชาติเก่า
แต่ถ้าม้วนตีรังกาลงมานี่ให้คะแนนเต็มสิบเลย
นี่ก็ท่าสวยเหมือนกันนะลงมาน้ำกระจายน้อย ครับ
ลงดิ่งลงมาแบบดิ่ง
ส่วนบ้านไหนไปเที่ยวพักผ่อนอะไรยังไงนะคุณ
เอาจริงนะอันนี้ฝากเตือน

ป้องกันเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าดิฉันเชื่อว่ามันน่าร้อนแหละ
คนอาจจะอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวที่มันเป็นน้ำ
เป็นแพร่เป็นทะเลเป็นน้ำตกอะไรแบบนี้ค่ะ

ลูกเด็กเล็กแดงทั้งครอบครัวแหละ

ก็สวมใส่ชูชีพป้องกันอันตราย
เล่นกระโดดลืมวัยกันไปเลย

เรื่องนี้ต้องยกให้เฉพาะบุคคล

แต่ยังไงก็สอดส่องดูแลเพราะว่าผู้สูงอายุก็คือบุคคลที่เราต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคุณ